มากันที่เรื่องราวของตลกอารมณ์ดีคุณเหลือเฟือ
ไม่ขำเรื่องจริงชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ดูขำ ใช่ไหมเออบางคนตลก
ไปคุณผู้ชมค่ะเจอแบบข่าวลือหนาหูเลยว่าเป็นโรค
คร้ายบ้างตกอับบ้างเรื่องจริงเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

พักหลังก็หายจากหน้าจอ หายหน้าไป
ใช่แล้วหายหน้าจากสื่อบันเทิงไปนานสองปีเลยคุณค่ะ
พร้อมกับข่าวลือหนาหูว่าคุณเหลือเฟือมกจก
เผชิญกับมรสุมชีวิตที่แสนสาหัสเลย
ตกอับไม่มีเงินใช้รวมถึงเป็นโรคร้าย
ที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวออกมาพบหน้าสื่อมวลชนอีกครั้ง
พร้อมกับร่างกายที่แข็งแรงเลยคุณ
โดยเผยว่าก่อนหน้านี้ตัดสินใจเลิกเล่า
เลิกบุหรี่แบบหักดิบค่ะ
หลังจากหลงใช้ชีวิตร่วมกันมาเป็นเวลานาน

ทำให้ร่างกายเกิดการต่อต้านในช่วงแรก
แล้วก็ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ
ส่งผลให้ร่างกายเขาสู้ผอมผิดตาไปจากเดิม

เป็นข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่าเป็นโรคร้ายหรือ

เขาไม่ได้เป็นเจ้าตัวเนี่ยได้ยินคำวิจารณ์ด้านลบมาโดยตลอด
แต่ว่าก็ไม่คิดจะออกมาชี้แจงอะไรเพราะเขาบอกว่า
อยากเลิกอบายมุกให้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ให้ได้ก่อนนะคะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าตัวมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี
พร้อมกลับมาสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงได้เหมือนเดิมแล้วด้วยค่ะ
หายออกจากวงการไปก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ผมบอกตรงว่าผมเคยผมเคยบอกไปแล้วก็มีข่าวมาบอกว่าไอ้เหลือเป็นเอด

ตอนที่ผมหายไปก็คือผมเลิกผมเลิกดูดบุหรี่ แล้วก็เลิกเหล้า
ร่างกายมันก็เลยแบบช่วงนั้นอยู่ในช่วงแบบปรับตัว
ผมพอหักดิบปั๊บเนี่ยคือร่างกายมันน็อกไง
ผมเลิกเล่าเลิกบุหรี่วันเดียวเลย
แล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันกินไม่ได้มันหิวนะแต่ว่ามันกินไม่ได้
แล้วมันก็ผอมลงผอมลงก็แข็งแรงครับ
แต่ว่าก็จะมีเรื่องไตผมกินเค็มกินเผ็ดอะไรนิดนึง
ก็จะรักษาเรื่องไตแต่ว่าสุขภาพเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็แข็งแรงดีครับ
ผมมารู้สึกชนะมันประมาณผมเลิกได้สามเดือน
เดือนผมรู้สึกว่าผมวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมกับลูกผมทุกคนเลย
พวกเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ยังไม่ลืมก็ยังกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ยังนึกถึงนะฮะ
ก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอกครับยังอยู่ในวงการนี่แหละครับ